ก็จะเห็นว่ามีการพูดถึงกรณีการรักษาครั้งนี้นะคะ
อยู่ในโซเชียลมีเดียในช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมาพอสมควรทีเดียวนะคะ
แล้วก็ที่ไปรู้สึกว่าใกล้ตัวคนที่ใช้โซเชียลมีเดีย
ก็คือตรงที่ว่าขาแพลงแล้วก็เหมือนกับเหยียบพลาดนะคะ

คือขั้นเดียวของขั้นบันไดเนี่ยแล้วขาแพลงแล้วเรื่องราวมันเดินไปขนาดไหน
ทำไมถึงต้องตัดขาตัวเอง
แต่จริงแล้วถ้าเราดูลักษณะของการเกิดเหตุเนี่ยเป็นลักษณะของการตัดเท้านะคะ
แต่ว่าในระหว่างทางมีคำแนะนำจากผู้ผู้รักษาในเบื้องต้นว่าอาจจะต้องมีการตัดขาบางส่วน
แต่วันนี้สองท่านที่อยู่ในเรื่องราวนี้จะมาเล่าให้เราฟังนะคะว่าเป็นมาเป็นไปแบบไหน
ทำไมขาแพลงสุดท้ายถึงต้องตัดเท้าด้วย
ท่านแรกเป็นพี่ชายเป็นคนที่ดูแลเรื่องนี้นะคะรวมถึงการติดต่อประสานงานในการย้ายโรงพยาบาล
การพูดเจรจากับทางโรงพยาบาลที่รักษาเบื้องต้นด้วยนะคะ
คุณวุฒิชัยเปรมพงศ์แล้วก็อีกหนึ่งคนอันนี้ผู้เสียหายโดยตรงนะคะ
น้องออฟหรือว่าวรพัฒน์สุพลนพนันสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

คุยกับออฟก่อนเลยต้องคุยกับออฟก่อนเพราะว่าออฟคือผู้ที่ ได้รับบาดเจ็บจากตั้งแต่ต้นคือขาแพลง
ใช่ไหมคะจนกระทั่งตอนนี้ล่าสุดคือพี่ใช้คำว่าอะไรถึงจะถูกต้องคะตัดเท้าหรือตัดขา

ตัดเท้าทีนี้ขอดูตั้งแต่เบื้องต้นเลยได้ไหมเพราะว่า ตกลงแล้วเนี่ยไม่ได้ตัดขานะ

ขออนุญาตนะคะ ถ้าถ้าเราดูจาก ถ้าเรานับจากปลายเท้า ไม่ได้ไม่ได้

ไม่ถึงข้อเท้านะคะ ไม่เต็มไม่เต็มฝ่าเท้าด้วยใช่ไหมที่เอาออกไป

ครึ่งเท้านะคะจากตอนแรกเนี่ย ทำไมคนพูดกันว่าต้องตัดขาต้องตัดขา
คือมันมีกระบวนการที่ต้องตัดขาก่อนหน้านี้เหรอ?

ก็คือเหมือนกับว่ามีคุณหมอทางทางโรงพยาบาลแรกครับก็คือเขาเหมือนว่าจะให้ตัด

เพื่อป้องกันการติดเชื้ออย่างนี้หรอคะ?

แต่ทีนี้สุดท้ายแล้วมันมีการเปลี่ยนโรงพยาบาลในเรื่องราวนี้ด้วย

ทีนี้อ้าว เริ่มต้นเลยค่ะ
เข้าใจถูกหรือเปล่าว่าเริ่มต้นอาการเจ็บของออฟเนี่ยก็คือขาแพลง

อ่า ประเด็นแรกผมแบบกำลังจะขึ้นบันไดอย่างเงี้ย
พอดีบันไดมันลื่นผมก็ก้าวเอาเท้าซ้ายก้าวไป
ลื่นแล้วก็พอดีมันเข้าไปข้างในอะครับ แล้วก็ล้มหลังลงเนี่ยครับ อืมอ๋

แล้วเท้ามันก็ไปอย่างนี้ครับผมก็เจ็บ
อืมเหมือนกับหน้าเท้าอะมันโดนยืดอย่างนี้ใช่ไหมคะ

ครับทีนี้ตอนนั้นแล้วก็นอนอีกคืนนึงก่อน

พอดีตอนช่วงเช้าก็มันมันรู้สึกขัดหน่อยเจ็บ
ก็แบบไปหาหมอดีกว่า

ครับก็ไปหาหมอที่ที่แรก

เดี๋ยวนะคะคือถ้าดูจากลักษณะเอาล่ะคือลักษณะมันก็หวัดเสียวนะ
คือเราลงไปในเท้าลงไปในช่องอะไรสักอย่างมัน

แล้วตัวมันหงายหลังมันก็แบบอย่างนี้ใช่ไหมคะ

ทีนี้ ถ้าออฟทนได้ประมาณสักหนึ่งคืนก่อนไปโรงพยาบาลนี่มันก็

ใช่ไหมแล้วทำไมสุดท้ายตัดสินใจไปหาหมอคะ
เหมือนกับอยากจะให้มันหายเร็ว
แล้วคุณได้ทายากินยาอะไรก่อนไหมคะ
มีตอนช่วงแรกได้ทายาครับทายาเหมือนกับยานวดธรรมดา

เนี่ยคืออันนี้คือภาพแรกตอนที่ไปหาครั้งแรกเลยหรือเปล่า
อันนี้คือไม่ใช่ครับครั้งแรกอันนี้จะเป็นครั้งที่นอนแล้ว
งั้นเดี๋ยวก่อนจะมาถึงขั้นตอนนี้นะคะ
วันรุ่งขึ้นออฟไปหาหมอทำไมถึงต้องไปที่โรงพยาบาล
โทษนะคืออย่างเราเราก็เคยขาแพลงกันมานะคะ

ครับคือกลัวว่ามันจะมีเส้นฉีกอะไรหรือเปล่า

อ่าก็คุณหมอก็ทำการขั้นตอนทำการเอ็กซเรย์
ครับก็ปกติดีอ่าในส่วนของ
นิ้วปกติแล้วก็กระดูกปกติ

อ่าก็คุณหมอก็น่าจะเป็นกล้ามเนื้ออักเสบ
อ่าวินิจฉัยครั้งแรกบอกน่าจะกล้ามเนื้ออักเสบ

อะแล้วไงต่อเข้าเฝือกแข็งอยู่นานแค่ไหนคะ
อ่าข้าวเฝือกแข็งให้แล้วก็
อ่าห้ามเท้าลงพื้น ก็เลยแบบนอน admit ตรงนั้นเลยอืม

อ่าอะแอดมิดแล้วไงต่อ
ก็ใช้ประกันพอดีคืนแรกมันจะปวด

ปวดปวดมากเหมือนกับมันเฝือกมันรัด

แล้วก็ นอน แล้วมีการน่าจะฉีดยาแก้ปวดให้

คุณหมอก็มีการขยายเฝือกให้แล้วก็

เลือดจ้ำ ๆนิดนึง อืม อืม

นิ้วนิ้ว นิ้วโป้งนิ้วโป้ง

ตามที่เราเห็นในในภาพ

ทีนี้พอเป็นแบบนี้ปุ๊บหมอขยายให้แล้วไงต่อคะ
ขยายเผือกให้ครับแล้วก็ให้นอนพักดูอาการ คืนนึง อืม อืม
และทีนี้พอคืนต่อมา

เขาบอกว่าแพทย์คนนี้จะเชี่ยวชาญมากกว่า

ที่เข้าอุโมงนะครับ
พอดีไปเห็นมีเส้นฉีกนิดนึง

ครับในเท้านะนะครับฉีกนิดนึง
แล้วก็ให้ไปเข้าเฝือกอีกรอบหนึ่งครับเฝือกแข็ง
แล้วก็ จะเหมือนกับจะแน่นกว่าเดิม

เฝือกเสร็จแล้วก็ก็บอกว่ามันแน่นกว่าเดิมแล้ว
คุณหมอก็แจ้งว่ามันก็ประมาณนี้แหละครับ

ซึ่งก็ยังต้องรอโรงพยาบาล ครับคืนนั้นก็คือ
คืนนั้นผมนอนไม่ได้เลยก็คือต้องฉีดยาทุกน่าจะทุกสี่ชั่วโมง
ยาแก้ ปวดเหรออ๋อค่ะ ยา แก้ปวด ครับเหมือนกับบ่นว่าปวดแล้วผมเรียก

พยาบาล อ่านั่นแหละครับก็คือมาฉีดแล้วทีนี้
ก็ตั้งแต่เช้าตั้งแต่
กลางคืนจนจนเช้าครับเรียกตลอดครับ
แล้วพอรุ่งเช้ามาก็บอกคุณหมอว่ามันปวดมากแล้วก็มันรู้สึกมันแน่นมันคับมาก
ครับแล้วตรงฝ่าเท้ามันจะเริ่มเป็นจ้ำเยอะกว่าเดิม

ครับมันชาแล้วก็มันก็ไม่ค่อยได้รู้สึกเยอะ
แต่แต่มันมันมีรู้สึกอยู่นิด
ครับ เริ่มชา แต่เริ่มชาแล้ว แล้วพอถึงเช้าแล้วทำไงคะบอกหมอ บอกหมอครับ
แล้วก็คุณหมอท่านนั้นก็มีการขยายเฝือกให้ ครับ อืม
ขยายเฝือกเสร็จก็ นอนพักบอกว่าให้กลับบ้านได้
ครับ แล้วตอนที่เราหมอขยายเฝือกแล้วบอกให้เรากลับบ้านได้
คือตอนนั้นเราก็รู้สึกว่ามันผ่อนคลายลงจากอาการปวดคืนก่อนหน้าหรือยังคะ
มีมันผ่อนคลายกว่าตอนที่ใส่
ครับตอนตอนที่ใส่น่ะคือมันปวดมาก แล้วความชาลดลงไหม
ความชายังคงอยู่ครับ แล้วไอ้รอยเลือดจ้ำใต้ฝาเท้าเนี่ยมัน

ก็คืนแรกก็ปวด ครับปวดมาก อืม
เราย้อนกลับมาที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งนี้ไหม

อยู่วันสองวันสองคืนเพราะว่าคืนที่สอง ผม อ่าผม วันที่สองครับ

ครับ กินยาแก้ปวดก็ไม่ช่วย
ทีนี้อ่าไม่เป็นไรรอบสองอ่ามากลับมาที่โรงพยาบาลเอกชนที่เดิม

อ่ากลับมาที่เดิมทีนี้ก็ผ่าเฝือกออก
ดูแล้วก็เห็นในส่วนของมันเป็นจ้ำเยอะกว่าเดิม
มันจะเป็นออกเป็นเยอะกว่าเดิม
ฝาเท้าหรือเริ่มขึ้นมาบนหลังเท้าแล้วคะ

ที่ฝ่าเท้าแล้วก็ ส่งให้อีกคุณหมอท่านหนึ่ง

คนที่๓เรากลับมาโรงพยาบาลรอบที่สองเราเจอหมอคนที่๓

อันนี้เขาเรียกว่าเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเส้นเลือดโดยตรง ครับ อืม
แนะนำก็คือเขาให้ไปฉีดสีครับ
ฉีดสีเหมือนกับฉีดดูเส้นเลือดนะครับ

ฉีดสีผลผลผลว่าทีนี้เขาก็ อ่าเห็นว่าในส่วนของเลือดอะในส่วนของเท้า นะครับ
มัน อุดมันเหมือนกับว่ามันตันแล้วมันไม่ไปเลี้ยงส่วนของเท้าแล้ว

ต้องทำการผ่าตัดด่วน ภายใน สี่ ชั่วโมง

ครั้งที่สองที่เรามานะคือแจ้งวันนั้นเลยเหรอคะ

และอันนี้ป่ะคะถึงเป็นที่มาที่บอกว่าเนี่ย

คือมาจากคำแนะนำอันนี้เหรอ
ต้องมาจากคำแนะนำอันนี้ไหม

ก็คือ เขาต้องผ่าตัดด่วน
ไม่อย่างนั้น เขาบอกว่าต้องผ่าตัดด่วน
แต่ว่าเราไม่รู้เราไม่รู้ว่า

ตัด เขาไม่ได้พูดว่าจะตัด

มันเป็นวันเสาร์นะมันเป็นวันเสาร์

ว่า ทำแบบนี้แบบนี้เหมือนกับว่าผมรักษามาตอนแรกเป็นอย่างนี้
ทำไมถึงต้องผ่า แล้วก็ค่าผ่าตัดมันเยอะไปไหม
คือสี่แสนคือ คือผมแค่ขาแพงไง ครับผมอืม อืมแต่นะคะที่บอกว่าสี่แสนเนี่ยอ่าฮะ
คือผ่าตัดเพื่อทำเส้นเลือดใช่ไหมคะ อ่าทีนี้ ใช่ครับ
ทำไมทำไม่ได้เขาบอกว่าให้ทำสี่ชั่วโมง ภายในสี่ชั่วโมง
ก็เราก็บอกว่าให้ทำเราก็บอกให้ทำเพราะว่าเรากำลังกลับมา ค่ะ
เราบอกว่าเราเรามีเราพร้อมที่จะจ่ายแล้วแต่เรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ย
เราต้องเราต้องมาเถียงกันก่อนว่าใครเป็นคนผิดถ้าเราผิดเราก็จ่าย
แต่ว่าเบื้องต้นให้รักษาคนไข้ก่อน แต่พอมาถึงโรงพยาบาลเนี่ย อืม
เขาไม่รักษา พอไม่รักษาเสร็จปุ๊บ ช่วงประมาณสักบ่ายสามถึงบ่ายสี่โมงเนี่ย
เราบอกว่าถ้าไม่รักษาเนี่ยเราจะขอย้ายโรงพยาบาล อืม
แต่ช่วงที่เราผมขับรถมาเนี่ยผมก็ติดต่อโรงพยาบาลไว้หมดแล้ว ค่ะ
ติดต่อจนผมได้โรงพยาบาลแล้วล่ะพอมาถึงพอมาถึงโรงโรงพยาบาล อ่า
เอกชน เอกชนแห่งนี้เราก็บอกว่า ตกลงจะผ่าตัดเราไหม
อะไรเขาก็บอกไปขอประชุมบอก งั้นเราเราขอย้ายเลย อืม
เพราะว่าเราได้โรงพยาบาลแล้วสุดท้ายเขาไปประชุมมา
คือออฟมาอยู่ที่โรงพยาบาลนี้แต่ว่าโทรคุยกับคุณพี่ตลอดใช่ไหมคะ
ทั้งเรื่องเงินสี่แสนด้วยแล้วก็กังขาว แล้วก็ให้ให้เขาโทรคุยกัน
แล้ว ก็กังขาว่าทำไมผมแค่ขาแพงทำไมถึงต้องผ่าตัดขนาดนี้ครับผม
ถูกต้อง ใช่ไหมคะแต่ว่าระหว่างที่ขับรถมาจากระยองมากรุงเทพเนี่ย

แล้วพร้อมจะเอาน้องออกไปเลยเหรอคะ ใช่ครับผม
เราพร้อมแล้วแต่ว่าเขาเขาไม่ยอม
ไม่ยอมอะไรคะ เขาไม่ยอมที่จะให้ออกไป
เขาไปประชุมกันสุดท้ายเขาบอกว่าเขาขอผ่าตัดเองเขาขอผ่าตัดเอง
จากที่ว่าเขาไม่ผ่าตัดแล้วเราต้องวางเงินสุดท้ายเราไม่ได้วางเงิน
เขาบอกด้วยเหรอว่าถ้าไม่วางเงินเขาไม่ผ่าให้
เขาบอกว่าก่อนจะผ่าตัดต้องมีต้องมีเงินวาง
แต่เราบอกว่า เรา เราให้ผ่าเลยเราพร้อมที่เราเรามีเงินที่จะจ่าย

เพราะว่าเราไม่ได้วางเงินไว้ให้เขาก่อนหรือเปล่าคะ

อย่างไรก็แล้วแต่ทีนี้พอคุณวุฒิชัยมาถึงที่โรงพยาบาลที่กรุงเทพ
ปุ๊บเนี่ยนะคะก็บอกว่าจะย้าย

ที่จะย้ายเพราะว่าไม่เชื่อการวินิจฉัยการรักษา

อ่าไม่พอใจเรื่องการรักษาครับ
เพราะว่ากับสองอย่างเลยครับทั้งสองอย่าง

ก็คือเขาบอกต้องผ่าตัดภายในสี่ชั่วโมง อืม
แล้วผมมาถึงเนี่ยมันจะสี่ชั่วโมงอยู่แล้วคุณยังไม่ผ่าตัด ผมอืม
อื่น ให้ผ่าตัดด่วนที่อื่น สุดท้ายเนี่ยเขาไปประชุมมาค่ะ อืม
เขาบอกว่าเขาจะผ่าตัดให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นให้เรารักษาเถอะเพราะว่าเขาอ้างเหตุผลโดยว่า ทางโรงพยาบาลเนี่ยพร้อมแล้ว
น้องก็อยู่ที่นี่แล้วไม่ต้องเอาน้องไปเสี่ยงที่ไหน

เราแค่ย้ายน้องเข้าไปไปผ่าตัดก็จบ

สุดท้ายก็คือผ่าที่โรงพยาบาลเอกชนที่นี่แหละครับผม

แล้วก็มีแจ้งผมด้วยนะว่าประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็หาย

ที่แจ้งที่จะผ่าเดี๋ยวประมาณพักผ่อนสักหนึ่งอาทิตย์

แต่ทีนี้มันก็มาตรงนี้นะคะเป็นหนึ่งปมที่อาจจะตั้งคำถามนะคะว่า
ทำไมสุดท้ายแล้วไปประชุมกันแล้วผ่าให้

ยังไม่ได้ถึงกรณีเรื่องของคำแนะนำที่ว่าต้องตัดขาตัดแค่ไหนนะคะ
เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาว่าเจ้าตัวสงสัยว่าเขารู้สึกว่าเขาแค่เท้าแพลง
ทำไมสุดท้ายแล้วถึงต้องเสียไปทั้งเท้าสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเรากำลังคุยถึงกรณีที่มีการเรียกร้องกันนะคะว่า

ทำไมแค่ขาแพลงซึ่งจริงแล้วเป็นอาการธรรมดาที่เป็นกันอยู่บ่อยๆตั้งแต่เด็กเนี่ยนะคะ
ขาแพลงแต่ทำไมรักษาแบบไหนไปถึงขั้นที่ต้องตัดขา
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้เนี่ยทางออฟกับคุณวุฒิชัยเนี่ยเล่าให้ฟังถึงแค่ว่าเขารักษา
เขาต้องรักษาเส้นเลือดยังไม่ถึงตัดขานะเส้นเลือดแต่ทีนี้มันก็คับข้องใจนิดหน่อยนะคะ
บอกว่าต้องผ่าตัดด่วนสี่ชั่วโมงระหว่างนี้เราก็มาจากต่างจังหวัดใช่ไหมคะ
แล้วก็ตอนที่มาจากต่างจังหวัดเนี่ยก็บอกว่าผ่าไปเลยเพราะภายในสี่ชั่วโมงเนี่ยผ่าเลยไม่มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่าย
แต่ก็หาโรงพยาบาลเผื่อไว้ทีนี้พอเรามาถึงปุ๊บก็พบว่าเขาไปคุยกันของโรงพยาบาลเขาแล้วก็มาบอกเราว่าอยู่ที่นี่เถอะเดี๋ยวเขารักษาให้ผ่าโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเหรอ
ครับผม ครับผม อย่างนี้เลย สุดท้ายแล้วเราตัดสินใจผ่ากับเขาไหม
ผ่ากับเขา อ่าผ่าอยู่ภายในสี่ชั่วโมงไหมคะที่เขาบอก ผ่าครับ อ๋อ ผ่าประมาณห้าทุ่มครับ ไม่ใช่ครับ ห้าทุ่มครึ่งครับ
ตอนที่เขาบอกสี่ชั่วโมงนี่คือแจ้งตอนกี่โมงคะ ประมาณน่าประมาณสิบ เอ็ดโมงเกือบ เกือบเที่ยงครับผม สิบเอ็ดโมงกว่า
สิบเอ็ดโมงเกือบเกือบฮะ ก็เลย อะอะไม่เป็นไรอะ เลยครับ
เกือบสิบสองชั่วโมงครับ เอาละเอาสมมุติได้ผ่าเรียนข้ามขั้นนี้ไปนะคะ
อะได้ผ่าแล้วได้ผ่าแล้ว แล้วยังไงต่อ ครับ ก็พอดีผ่าแล้วเสร็จทีนี้
ตอนเช้า หมออ่าที่ผ่าให้อะครับผมคุณหมอ ครับก็ประมาณเก้าโมงแหละ อืม อืม
ก็ได้มา แจ้งกับผมว่าในส่วนของการผ่าตัด เลือดในส่วนของเนื้อเท้า
อืมอืม อืม มันเสียแล้ว ต้องทำการตัด ครับผมก็คือตัดเนี่ยเหมือนกับตัดตัด
ขาตัดครึ่งแข้งครับคือเลยหัวเข่าอะ ใต้หัวเข่าอะครับ
ก็ครึ่งแข้งอะใช่ไหมคะครึ่งแข้ง เดี๋ยวนะคะคือหมอที่มาพูดตอนเช้า ครับครึ่งแข้ง
คือหมอที่ผ่าตัดเรื่องเส้นเลือดให้เราหรือเปล่า อ้าวแล้วมันไม่เกี่ยวกันเหรอ ถูกต้องครับ
ก็ผ่าตัดเส้นเลือดก็ไม่มีปัญหาอะไรทำไมถึงพูดถึงการตัดเท้าอะคะ
อ่าบอกว่าผ่าตัดมัน มันมันไม่ทันแล้วเลือดมัน ไม่ทันแล้ว คือเลือดมัน
มันตายไปแล้ว ครับเหมือน กับเซลล์ในเซลล์กล้ามเนื้อครับผมมันมันตาย ก็มี
ก็เลยเป็นที่มาว่าเขาวินิจฉัยว่าจะต้องตัด จะเรียกว่าตัดตัดเท้านะ
ตัดไปแน่แต่ที่เขาบอกเนี่ยเขาบอกออฟว่าให้ตัดครึ่งแข้ง
คือใต้หัวเข่าลงมา ครับครับแต่ถ้าเกิดตัดครึ่งแข้งเสร็จแล้วเนี่ย
ถ้าเกิดมีการติดเชื้ออย่างเงี้ยนะครับเขาบอกว่าก็ตัดเลยเข่าขึ้นมา
บอกเผื่อไว้ ซึ่งยังไงต่อคะครอบครัวพอได้รับแจ้งตอนเช้า เผื่อไว้
ผมก็โทรแจ้งญาตินะครับโทรแจ้งพี่นี่แหละ ครับผมคุณแม่อยู่กับพี่ก็
อ่าคือตอนนั้นสภาพจิตใจก็ไม่ไหวเนาะ ครับ ผมก็ อืมอืม อืมเข้าใจ
คือเราก็รีบมาแล้วก็มาตัดสินใจเลยว่าถ้าต้องกัดขาเนี่ย
เราไปตายเอาดาบหน้าดีกว่า ไปโรงพยาบาลอื่น
ทำไมถึงตัดสินใจว่าจะต้องไปโรงพยาบาลอื่นคะ
ไม่ได้รู้สึกว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของการรักษาต่อเนื่องเหรอคะ
เราเข้าไปหาหาคนไข้เนี่ยถามว่ากระดิกกระดิกนิ้วเท้าได้ไหม
ยังกระดิกได้อยู่นิ้วเท้าเนี่ยยังกระดิกได้อยู่
คือยังมีความรู้สึกแล้วทำไมต้องตัด

เรา ความรู้สึกเราอะมันกระดิกเท้าได้อยู่ คือความรู้สึกเรา

ย้ายโดยที่ว่า โทรไปหาโรงพยาบาลที่เคยติดต่อไว้
เขาก็ไม่รับแล้ว เขาก็ไม่รับแล้ว มันเลยไปแล้ว อ่าอ๋อ มันเลยไปแล้วนะ
เราก็ไม่รู้เราก็เราก็ ไปโดยไม่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ล่ะ
คือเราตั้งใจไปที่นี่แล้วเราก็ไปเลย
ไปเป็นคนไข้ฉุกเฉินเอาเขาจะรับไม่รับเราไม่รู้

ก็เลยตัดสินใจไปที่โรงพยาบาล ศิริราช ครับผม

เดี๋ยวนะคะคือสุดท้ายเราไม่ได้ผ่าขาผ่าเท้า
อะไรกับเขาเนอะเราสิ้นสุดแค่การรักษาเส้นเลือดใช่ไหมคะ

แต่ทีนี้พอไปที่สิริราชปุ๊บ

ตอนแรกจะมีการผ่าตัดเส้นเลือดให้อีกรอบนึงครับ
ที่ตัด อ่าเป็นยาวๆนะครับตรง
ตรงแข้งอะครับที่ผ่าตัดยาวๆครับผม
แล้วพอดีอยู่ประมาณสามวันครับผม
หมอก็ให้ยาละลายริ่มเลือดไว้แบบให้ตลอด
ว่าจะเอาส่วนที่เหลือไว้ ให้ดีที่สุด
ก็ตัดตอนแรกตัดนิ้วก่อน ครับ
ตัดนิ้วแล้วก็ตัดประมาณสี่สี่รอบอะครับถึงถึงจะเสร็จ

ก็แปลว่าอยู่ภายในสองประมาณสักสองสัปดาห์เนาะ ครับ

ตอนนั้นเนี่ยออฟทำใจไหมที่คุณหมอบอกว่า
ก็สุดท้ายก็วินิจฉัยออกมาเหมือนกัน
คือตอนแรกก็มันมันไม่ไหวครับมันปวดมาก
ก็บอกว่าตัดเถอะยังไงก็ตัด

ค่อยตัดทิ้งช่วงตัดครั้งแรกทิ้งช่วงสองวัน

แล้วก็ ดู ก็มีการดูอาการไปเรื่อยว่าอาการเป็นไงบ้าง ทิ้งช่วง ทิ้งช่วง
สรุปทำการผ่าตัดทั้งหมดสี่ครั้งครับ
ครั้งแล้วก็ขอดูอีกครั้งนะคะออฟ
ก็คือสรุปที่สี่ครั้งที่ผ่าไปทั้งหมดตัดออกไปทั้งหมดเนี่ย

คือแค่ครึ่งเท้านะคะแค่ครึ่งเท้า

นะคะซึ่งพอมันเป็นครั้งที่สี่แล้ว
คือหมอบอกให้สบายใจเลยไหมว่าแค่นี้พอแล้ว

บอกว่าโอเคแล้วแค่นี้
หมอพูดเผื่อไหมว่าเดี๋ยวต้องดูอาการอีกนะ

มีครับ มีครับก็คืออาจจะดูอาการว่า
ต้องขึ้นมาอีกไหมนิดนึง ครับผม อืมอืม

ทีนี้ค่ะมาถึง เรียนลองถามคุณวุฒิชัย
คุณวิทยาชัยก็เป็นคนหนึ่งที่ช่วยดูแลมาตลอดเนี่ยนะคะ
คือมีเอกสารนะคะคุณผู้ชมว่ามีการก็
ร้องเรียนพูดง่ายฟ้องร้องดำเนินคดีกัน

นะคะแล้วก็เดี๋ยวศาลเนี่ยจะเริ่มนัด
ให้พบกันครั้งแรกโจทย์กับฝ่ายที่ถูกฟ้องเนี่ย

ทีนี้ทางโรงพยาบาลแรกน่ะทราบแล้วหรือยังว่า
เป็นความแล้วเขาเขาเรียกเขาเรียกเขาทราบแล้วใช่ไหมคะ

เราทีแรกเราคิดว่าเขาจะเรียกเข้าไป
ไปดูแลเรื่องค่าเสียหายหรือดูแล
ดูแลคนป่วยในรูปแบบไหนอะไรอย่างนี้

คือเข้าไปเนี่ยเขาไปอธิบายการรักษาของเขา
ซึ่งเขาก็อธิบายตั้งแต่ตอนเราอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วล่ะ
เราก็เลยไม่ขอคุยเราบอกอย่างนั้นเราไม่ได้คุย
ว่ามาผิดวัตถุประสงค์

แต่เขาจะอธิบายให้ฟังว่าการรักษาเป็นแบบไหนใช่ไหมคะ
ทีนี้การฟ้องร้องโรงพยาบาลนะคะ
คุณผู้ชมคือแน่นอนคุณผู้ชมจะเห็นข่าวมาตลอดนะคะ
ว่ามีผู้เสียหายก็มีการฟ้องร้องหมอฟ้องร้องโรงพยาบาล
ทีนี้ถ้าที่ฉันลองถามแย้งแบบนี้นะคะว่า

คือศิริราชเองก็วินิจฉัยว่าต้องมีการตัดบางส่วนนะคะ ครับ
ทำไมเรายังจะฟ้องเขาอะคะ
เพราะว่าเรามาคล่องใจตอนที่ว่า เข้าเฝือกแน่นหรือเปล่า
เราไม่รู้เราไม่รู้ว่าเราเราก็อยากจะให้มีการพิสูจน์ว่า

หรือ ในช่วงเวลาสี่ชั่วโมงที่เขาจะต้องผ่าตัดเนี่ย
เขาไม่ดำเนินการผ่าตัดให้เรา
เขายื้อเวลาจนจนเลือดมันแข็งตัว
แต่ถ้าเกิดเขาผ่าก่อนสี่ชั่วโมงนั้น
มันอาจจะช่วยรักษาขาน้องเขาไว้ได้
เรียนเข้าใจถูกไหมคือไม่ได้ฟ้องในกรณีว่า
วินิจฉัยว่าต้องตัดคือไม่ได้ไม่ได้ติดใจตรงนั้น

แต่ที่มาของการต้องตัดเนี่ยสงสัยเขาว่าเขา
เขารักษาถูกมา ตั้งแต่ต้นไหม หรือ ละเลยใช่ครับ
หรือรู้สึกจะคล่องใจไอ้ตรงสี่ชั่วโมงนั้นพอสมควร

ทีนี้ออฟครับในฐานะของคนที่ได้รับการดูแลมาตั้งแต่ต้นนะ
คือเรา เรารู้สึก อะไรกับการรักษาคะถึงต้องเป็น
ซึ่งการเป็นคดีความเรื่องราวแบบนี้มันยาวมากนะ

ก็สงสัยว่าเหมือนกับว่าอาจจะเข้าเฝือกแน่นหรือเปล่า
เพราะว่าคือเราเราเป็นคนไข้ไงครับ
คือเราเรารู้ว่ามันเหมือนเหมือนมันแน่น
แล้วมันแน่นเราบอกหมอคือสองรอบว่ามันแน่น

คือมันแน่นแล้วก็มันมันมันรู้สึกปวด
เนี่ยครับเหมือนอะไรมารัดไว้อย่างนี้ครับ
ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นสาเหตุตั้งแต่ต้นหรือเปล่า

คือออฟเนี่ยเวลากลับไปอยู่บ้านเนี่ย
คือเราแอบไปทำแผล
ไปกินยาไปใช้วิธีรักษาอื่น
มันนอกเหนือจากที่โรงพยาบาลแรกเขา

ไม่มีครับมีแต่กินยาโรงพยาบาลแรกที่ให้ไป
เป็นยาแก้ปวด ครับผม
ทีนี้ค่ะดิฉันต้องถามเท่านี้

แต่เราก็พยายามจะติดต่อกับโรงพยาบาลหรือแม้
แต่กระทั่งองค์กรอย่างแพทยสภานะคะ
แต่ว่าด้วยอาจจะยังไม่พร้อมนะคะ
จะไม่พร้อมแต่ถ้าต้องการจะชี้แจงหรือแม้
กระทั่งหน่วยงานตรงกลางนะคะอยากจะชี้แจง

ที่ทั้งสองท่านเข้าใจถูกหรือผิด

หมดเวลาจริงขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ

วันนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป